โอ้ยนี่แหละครับ มาเต็มเต็มครับ โอ้ยุติการชกเลยครับท่านผู้ชมครับ
โอ้โหเพลินไปหน่อยครับ โอ้โหหมัดเดียวเลยครับหมัดขวาของเพชรวินิตครับ
โอ้โหเปรี้ยงเดียวครับนี่แหละครับอย่างที่ผมเตือนท่านผู้ชมครับ
ว่าเป็นมวยที่หมัดหนักครับ โอ้โหแล้วก็ต้องชื่นชมกรรมการณัฐวุฒิสุขะเลยครับ
พุ่งเข้าไปประคองบริเวณต้นคอแล้วก็ศีรษะของนักมวยเอาไว้ครับ
ดูภาพช้านะครับ นี่นะครับพยายามจะแลกหมัดครับเกี่ยวได้ปั้ง
เข้าไปครับเต็มเต็มครับแล้วนี่ครับโอ้โหพุ่งไปเซฟได้พอดีครับ
ยอดเยี่ยมครับกรรมการณัฐวุฒิสุขาครับ โอ้โหล้มทั้งยืนเลยครับ
แม่พอดีพอดีเลยครับ นักมวยบางคนล้มลงไปแบบนี้
หัวฟาดพื้นนี่อาจจะทำให้เจ็บหนักกว่าเดิมนะครับ นี่ครับเกี่ยวมา
ทิ้งด้วยขวาตรงครับ โอ้โหปฏิกิริยาแกเร็วจริงๆครับ